คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของเหตุการณ์สยามบีบรีสอร์ทที่พังถล่มลงมา

ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เกาะช้างจังหวัดตราด
เมื่อวานนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุพบว่า
เกิดจากน้ำบนภูเขาไหลลงมาปริมาณมาก
ให้ไปทำให้ดินตรงที่รีสอร์ทอยู่นั้นพัง
แล้วก็ทำให้เกิดการถล่มลงมานั่นเองนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าของรีสอร์ทนั้นตัดสินใจทุบบ้านพักของรีสอร์ทแห่งนี้

ป้องกันการเกิดเหตุพังถล่มซ้ำลงมาอีกนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ หลังสยามบีชรีสอร์ทต้องเจอกับโศกนาฏกรรมอาคารถล่มสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน เจ้าของรีสอร์ทยอมเปิดใจถึงความรู้สึกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพร้อมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเยียวยารักษาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต หลังจากนี้ยังตัดสินใจทุบอาคารและห้องพักที่สร้าง
ยวกันทั้งหมดทิ้ง ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีแผนจะปรับปรุงใหม่

จึงเลือกทุบทิ้งเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำสอง
ก็มีความรู้สึกเสียใจนะครับ ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยฮะที่ไม่น่าเกิดมันก็เกิดเพราะจริงๆแล้วช่วงนี้มันเข้าช่วงโลพอดีใช่ไหมฮะจำนวนลูกค้าก็น้อยใช่ไหมฮะเราก็ จะปิดปรับปรุงใหม่อยู่แล้วแต่พอดีมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซะก่อน เราก็เสียใจครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วเนี่ยผมคงทุบทิ้งหมดเลยแล้วสร้างใหม่ดีกว่าไม่คุ้มมาก
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลเกาะช้าง
ได้เข้าตรวจสอบและระบุว่า
รีสอร์ทแห่งนี้สร้างขึ้นถูกต้อง
ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร
แต่เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบให้รีสอร์ท
ที่สร้างลักษณะคล้ายกันอยู่ในแนวเดียวกัน
เกิดรอยร้าวตกอยู่ในความเสี่ยงจะถล่มได้เช่นกัน
จึงจำเป็นต้องสั่งปิดชั่วคราว
เพื่อรอคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญก่อน
คือ อาคารเนี่ยผมดูลักษณะอาคารข้างเคียง

แล้วก็คาดว่าอาจฝนอาจจะตกลงมาเยอะขึ้น

ความชื้นก็ดีเรื่องของการกัดเซาะของตัวอาคารบางส่วน

ให้ออกคำสั่งระงับอาคารโซนดังกล่าวไว้ก่อนครับ

ฮะเราก็ต้องให้เจ้าของอาคารยื่นขออนุญาตหรือถอนอาคารบางส่วน

ส่วนไหนที่มีความปลอดภัยสามารถดำเนินการได้ก็ใช้คำสั่งอีกคำสั่ง
จะเริ่มทันทีหลังเคลียร์อาคารที่พังออกเพื่อปรับปรุงใหม่
ซึ่งทุกฝ่ายยืนยันว่าจะต้องตรวจสอบและควบคุมทุกขั้นตอนการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด
ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะไปใช้บริการในอนาคต ระวีการแก้ววิจิตรข่าว